คุณผู้ชมคะอีกเหตุการณ์หนึ่งที่มีคลิปเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็แม่มาร้องสื่อมาแจ้งตำรวจด้วยนะคะ
เพราะว่าลูกสาวของแม่เรียนอยู่ชั้นมสี่เนี่ย
ถูกรุ่นพี่ตบถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ด้วย
รวมถึงบอกกับน้องมสี่ด้วยนะว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับผู้ปกครอง
เนี่ยค่ะตอนนี้น้องมสี่ไม่กล้าไปโรงเรียนเลยเดี๋ยวดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
จังหวะนี้คุณผู้ชมคือในคลิปนี้เขาก็จะพูดนะ
พี่เตยพี่เตยหยุดพี่เตยหยุดหมายถึงรุ่นพี่ที่กำลังรุมทำร้าย
เป็นเหตุการณ์ที่ชุนละมุนเลยนะคะ
มีคนอื่นดูอยู่ด้วยมีทั้งเสียงห้ามมีทั้งเสียงเชียร์
แล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสะพานในซอยยี่สิบหกบ้านเก่า
หมู่หกตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
เพิ่งเกิดเมื่อค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้แม่ของนักเรียนรุ่นน้องก็ไปแจ้งความ
ว่าถูกรุ่นพี่รุมทำร้ายร่างกาย

เพราะว่าทางรุ่นพี่เขาเคยอ้างว่าเป็นลูกทหาร
ทำให้ลูกสาวที่เรียนอยู่มสี่ไม่กล้าไปโรงเรียน
แม่ก็กลัวไงคะว่าลูกจะเสียการเรียน
เพราะว่ารุ่นพี่ก็ขู่บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้

ส่วนน้องมสี่ผู้บาดเจ็บบอกว่าไม่เคยรู้จักกลุ่มรุ่นพี่เลย

วันนั้นเนี่ยเดินไปกับเพื่อนแล้วมีรุ่นพี่เดินเข้ามาหาเรื่อง
ท้าทายว่าพร้อมตบใช่ไหม
เดี๋ยวฟังน้องม สี่เล่าเหตุการณ์กันนะคะ ไม่มีค่ะไม่รู้จักกันเมื่อวานนี้แค่ไปกับเพื่อนแล้วไม่ได้ใส่รองเท้าไปเขาบอกว่า พร้อมตบเหรอ เขาเดินมาเขาก็เลยตบเลย อืม เขามากี่คนแล้ว เขาก็มาทั้งกลุ่มเขาแต่ว่าเขาลงมาสองคน อืมแต่เราคนเดียวฮะ เขาสองคนที่เขารุมตบเราอะไรเงี้ย ใช่ ใช่ค่ะ เราไปมองหน้าเขา
ก็มองแบบ มองธรรมดามองเล่นๆแบบมองเผิน เขาได้ขู่หนูไว้ไหมหรอก ๆก็บอกว่าเขาตบเสร็จเขาบอกว่าจะกลับไปฟ้องแม่นะ ฟ้องแม่เจอกันเนี่ย เขาเขาขู่ว่าไงบ้างเขาขู่ เขาขู่ไงบ้างลูกเขาขู่ไงบ้าง บอกว่าอย่ากลับไปฟ้องแม่นะ วันหลังอย่าซ่านะเขาบอก เนี่ยค่ะน้องผู้เสียหายก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ

เมื่อวานคุณแม่พาลูกสาวมาแจ้งความแล้ว
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกภาสกรทุนทรัพย์
ก็บอกว่าตอนนี้พอน้องเขามาแจ้งความแล้ว
ก็มอบหมายให้ทางรองผู้กำกับการฝ่ายสอบสวน
ดูแลคดีนี้แล้วก็เน้นย้ำเป็นพิเศษด้วยนะคะ

เดี๋ยวไทยรัฐทีวีรายงานให้คุณผู้ชมทราบค่ะ